เอามาเชียร์กันต่อดีกว่าแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีแฟนนะ
เป็นอาปินคุณอาหน้าหล่อของน้องมะลิหรือว่าน้องชายของคุณปอทฤษฎีพระเอกผู้ล่วงลับนั่นเอง
ล่าสุดหลายคนลุ้นก่อนหน้านี้บอกว่าอยากให้มีผลงานในวงการบันเทิงสักที

กำลังมีแล้วค่ะเอาไปติดตามข่าวนี้เลยจ้ะ แทงขึ้นมา เออ หันไปมองเขาหันไปมองหันไปมอง ขอตามรอยพี่ชายเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัว
สำหรับปินชวนันค่ะน้องชายของพระเอกปอทฤษฎีที่ขึ้นแท่นเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอให้กับศิลปินน้องใหม่อย่างวงแอคอาร์ตนั่นเองค่ะ
เกิลแรกเข้ามาในแนวป๊อปร็อกมีชื่อว่านอกจากชื่อฉัน
ก็เป็นการประเดิมผลงานชิ้นแรกนี้
จริงแล้วเขาบอกที่มาที่ไปเนี่ยปินเนี่ยเป็นเพื่อนกับสมาชิกวงตั้งแต่เด็กแล้ว
แล้วก็เคยสัญญากับเพื่อนเอาไว้ว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้ามีผลงานเพลงนะเจ้าตัวเนี่ยจะมาแสดง เอ็ม วี ให้ด้วย
วกกับหนุ่มปินเองก็มีความสนอกสนใจในวงการบันเทิงอยู่เหมือนกัน
ซึ่งในอนาคตค่ะฝากบอกผู้จัดทุกท่านเลยนะคะ
ใครที่สนใจทาบทามเจ้าตัวบอกเลยยินดีร่วมงานกับทุกค่ายนั่นเองค่ะ
เป็นแนวแบบผู้ชายอบอุ่นอบอุ่น

ส่วนใครอยากจะติดตามชมฝีไม้ลายมือทางการแสดงของอาปินคืนนี้สามทุ่มตรงนะคะ
นี่แหละคนอีกคนหนึ่งที่จะนั่งดูเลยนะคะคุณ